ต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ถึงรัฐบาลจะเปิดประเทศไปแล้ว

ลูกทุ่งสาวค่ะพี่เจเน็ตเขียวนี่นะคะกับสามีก็เลยขอแพ็คกระเป๋าหน่อยดีกว่า
ไม่อยากอยู่วุ่นวายกับคนเยอะแยะนะคะ

ที่ชุมชนบ้านตรอกตะแคงอุดมศุกร์จังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าที่ชุมชนแห่งนี้น่าอยู่มาก

ทั้งเครื่องจักษานกระเป๋าของชำรวย
ร่มกันดงกันแดดหมวกกันแดดอะไรต่างนี่นะคะเป็นหมวกกัน

ก็ทำจากมือเลยสารมาเองเย็บมาเองเสร็จสับเลย
ปิดท้ายด้วยพี่เจเน็ตเขียวยังพาเข้าครัว
ไปดูวิธีคั่วเม็ดมะม่วงหิมพาน
ตามแบบฉบับชาวบ้านที่จังหวัดตราดคุณผู้ชม
แล้วก็โชว์ปลากระพงตัวอ้วนเลยนะ
น่าทานมากเขาบอกว่าตัวเบอร์เริ่มอย่างนี้สิบเอ็ดกิโล

ระหว่างอัดคลิปค่ะชาวบ้านก็เอาแผงลอตเตอรี่
มาจากไหนไม่รู้นะฮะเอามาวางเลยล่อตาล่อใจกันด้วย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามดูพี่เจเด็ดเขียวกันหน่อยค่ะ
มาก
สวัสดีจ้าเจเน็ตเขียวมาอีกแล้ว
เที่ยวไปเรื่อยตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตราด
มาดูมาชมชาวบ้านที่เขาทำเครื่องจักษาน

ไม่รู้เลย
ทำยังไงนะก็เสียบ เขาเรียกภาษาชาวบ้านว่าเละ เละค่ะ อ๋อทำ เละ
ก็คั่วอย่างนี้เหรอคะ ได้ไหมได้ไหม

เจ้ยมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไหม

บั้นปลายชีวิตได้คั่วขายกันแน่แล้วเรา จับได้ไหม?

ครับแล้วก็หมุนไปหน่อยหนึ่งครับ

ฝึกไว้ ลม

อันนี้จากญี่ปุ่นคันนี้จากญี่ปุ่นเลยนะคะ

เห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวบ้างนะต่างจังหวัดอากาศดี

ปลาตัวใหญ่ของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ไปนะคุณผู้ชมที่จังหวัดตราดนะดิฉันเห็นมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์นึก ที่บ้านดิฉันเรียกเม็ดหัวครก มะม่วงเล็ดล่ออะไร นะคะก็แวะไปเที่ยว ใหญ่มาก เออ